ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ของหนุ่มรอปภคนหนึ่งนะครับ
เขาก็ไม่พอใจที่หัวหน้างานเนี่ยไปย้ายจุดเขาอืมอ่า
ต้องประจำจุดนั้นจุดนี้ค่ะก็เลยไปเคลียร์
เคลียร์ไปเคลียร์มาเตะต่อยกระทืบเขาอืม
จนหัวหน้ารอปภตายฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในพื้นที่
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ในท้องที่ของสพบ้านหมี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนค่ำ
พบว่าผู้ตายคือนายบรรจงอ่าผู้เจ็บนะฮะอ่า
ที่ยืนรอให้การอยู่เนี่ยชื่อนายบรรจงจูขมอายุห้าสิบแปดปีเป็นรปภอันนี้เขาก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ถูกทำร้ายด้วยเขาก็ยืนรอให้การอยู่นะครับสภาพใบหน้าก็

กลิ่นจำปาอายุสี่สิบแปดปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นรอปภด้วยกัน
ทำร้ายจนบาดเจ็บแล้วนายมงคลเนี่ย
ก็ยังทำร้ายนายสุนทรบัววงขอมที่เป็นหัวหน้ารอปภ.
จนเสียชีวิตนอนตายอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะ
จากการตรวจสอบนะครับศพของนายสุนทรบัววงขอม
วัยห้าสิบหกปีเนี่ยก็อยู่ที่ตรงจุดที่เป็นป้อมยาม
ที่เป็นที่หลับนอนของรอปภสภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะ
แถวทัศน์ดอกไม้มีซี่โครงขวาหัก
ก็นำตัวส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลบ้านหมี่นะครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวนายมงคลนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับเพราะว่าหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับทันทีเลยนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็พยายามกดดันนะครับ
กระทั่งนายมงคลรอปภคนก่อเหตุได้ติดต่อขอมอบตัวนะครับ
พร้อมกับรับสารภาพว่า ก่อเหตุลงไปเพราะไม่พอใจที่ถูกสั่งให้ย้ายไปประจำจุดอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งมันไกลจากจุดที่พัก
เขาอ้างว่าเขาเคยได้ยินหัวหน้างานเนี่ยที่เขาทำร้ายจนตายเนี่ย
พูดคุยถากถางเรื่องสั่งย้ายงานเขากับนายบรรจงคนที่เขาทำร้ายจนบาดเจ็บมาระยะหนึ่งแล้ว
เมื่อคืนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหาเพื่อไปเคลียร์นะครับ
แต่มันก็เกิดเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้นถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ตำรวจจับได้ก็นำตัวไปทำแผนครับ พร้อมกับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีโทษจำคุกสามถึงสิบห้าปีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อสาร
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิต ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปจุดเกิดเหตุนะครับที่จังหวัดลบบุรี
ไปคุยกับนายบรรจงรอปภที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนเข้าไปห้ามตอนที่ผู้ตายถูกผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย
นายบรรจงบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือสองทุ่มนะตอนนั้นออกเวรกันแล้ว
เขากับนายสุนทรหัวหน้างานผู้ตายก็มานั่งดื่มกินกันแถวจุดเนี่ยที่เป็นป้อมที่พักของรปภแถวแถวหมู่บ้านแถวนี้นะครับ
หลังจากนั้น จู่นายมงคลเจ้าหน้าที่รปภรุ่นน้องก็เดินเข้ามาหาบอกว่าต้องการจะคุยคุยด้วยเรื่องที่ย้ายงานเขาไปประจำอีกจุดหนึ่ง
ขณะนั้นตัวเขาเองก็เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาก็บอกนายมงคลว่ามีอะไรก็คุยกันดีๆนะ อยู่ดีๆ นายมงคลก็ต่อยหน้าเขาจนเขาบาดเจ็บ
ส่วนตัวเขาเนี่ยรู้แค่ว่านายมงคลถูกย้ายไปประจำอีกจุดหนึ่งเนื่องจากคนขาดทางต้นสังกัดและหัวหน้างานก็เลยสั่งนายมงคลให้ย้ายไปทำงานแทนชั่วคราวก่อน
นายมงคลเองก็เพิ่งมาทำงานที่ใหม่ได้แค่สามวันก่อนจะมาขอเคลียร์ในวันเกิดเหตุ แล้วตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าหัวหน้างานเนี่ยถูกต่อยจนเสียชีวิต
เพราะเห็นนายมงคลอุ้มร่างของหัวหน้างานเข้าไปในป้อมก็เลยเข้าไปดูถึงเพิ่งรู้ว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็มาคุยกันข้างนอกผมอยู่ข้างในผมก็คุยกันเรื่องอะไรผมก็ไม่ทราบนะ แล้วก็ ลุงเขาก็เดินหนีไป แล้วก็ นั่นผมไป ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกัน
คือเขามากระชากคุณลุงไป ดึงดึงไปหรือว่าเรียกให้ออกมาข้างนอก
มึงมานี่มึงมานี่แล้วก็เขาก็ต่อยก็บอกเขาว่า
มีอะไรก็คุยกัน แล้วก็กระละผมไปเขาก็เดินตามกันไปผมก็หนีไปเลย
เคลียร์กันลงตัวไหมตอนนั้นที่คุณลุงเห็น
คงจะไม่ลงหรอกเพราะว่าแล้วทางนี้เขาเดินไปนู่น เดินไปหน้าออฟฟิศนู่น ค่ะ แล้วเขาไปทำร้ายกันตรงไหนไม่รู้ผมไปแอบอยู่นู่น
ผมก็กลับเข้าป้อม กลับเข้าป้อม เห็นเขาอุ้มมาแล้วก็เขาก็ไปวาง ก็ในป้อมนั่นแหละเรียกเขาแล้วก็เขาก็ไม่กระดุกกระดิก ผมก็เอามือไปอัง อุ้มมาวางตรงไหน

จงเนี่ยอายุห้าสิบแปดนายมงคลกลิ่นจำปาผู้ต้องหาอายุสี่สิบแปด เนี่ยคือลุงแกก็แหมใช่ไหม อ่า ค่ะ สู้แรงไม่ไหว
โดนต่อยเข้าไปทีหนึ่งก่อนก็เลยเดินหนีไปดีกว่าให้เขาเคลียร์กันเองปรากฏว่าเคลียร์กันอีท่าไหนไม่รู้
ผู้ต้องหาอุ้มศพมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ซึ่งนายบรรจงบอกว่านายมงคลผู้ต้องหาเพิ่งมาเป็นรอปภที่เนี่ยนะฮะได้แค่ สามสี่ เดือนนะ

ทำงานด้วยกันมาเขาไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันนะสำหรับเขากับผู้ต้องหานะ
แต่ไม่รู้ว่านายมงคลกับนายสุนทรหัวหน้างานมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้เดินทางไปที่วัดท่าชัยนะครับที่จังหวัดชัยนาธเป็นสถานที่จัดงานศพของผู้ตายนะครับ
ก็ไปคุยกับนางสำรานบัววงขอมวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแม่ของผู้เสียชีวิต
เธอบอกว่าทันทีที่รู้ว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะเหตุทะเลาะวิวาสถูกชกต่อยกัน
ชกต่อยจนตายเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะที่ผ่านมาลูกชายไม่ใช่คนที่ชอบไปชกต่อยกับใคร
ไม่คิดว่าลูกจะต้องถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
หลังจับผู้ต้องหาได้ทางภรรยาของผู้ต้องหาเดินทางมาแสดงความรับผิดชอบเรื่องชดใช้ค่าเสียหายให้แล้ว
แต่เธอกับลูกสาวอีกสองคนและญาติยังไม่ได้ตกลงเจรจาด้วยเพราะอยากให้เสร็จสิ้นงานศพก่อน
เรื่องไอ้นี่นะไอ้เรื่องไอ้ว่าเขาก็บอก
ว่ามัน เขาว่าหัวหน้าเขาให้ย้ายไปแล้วเขาเขาโกรธเขาเคืองอะไรก็ไม่รู้ จะชดจะชดใช้ยังไงหรือจะช่วยยังไง เขาก็เขาเขาก็พูดว่าก็ยังเดี๋ยวก่อน

มันดูก่อนแล้วงั้น เนี่ยเขาก็

มันตีไอ้ทัดดอกไม้เลยอะ มันตีแล้วก็มัน
ลากเอาไปอยู่ในในป้อมหยาบเห็นว่าโดนต่อยก่อนนะโดนต่อยน้ำถึงได้เขียวนะ
แล้วก็ลูกฉันมันเดินหนี เดินหนีมันอีกคนนึงมันมันจะต่อยไอ้คนนั้น
แล้วก็ลูกฉันมันเดินหนีไงล่ะมันก็นึกว่าจะไปหาอะไรมาตีมันแล้วมั้ง
เลยมันก็ไปข้างหลังแล้วลูกฉันก็มาเดินหินหลังให้นะ
กระบอง เป็นไอ้กระบองเป็นไม้ท่อนอย่างนี้
คือที่แรกแม่เขาติดใจเรื่องของผลการชนะสูตรศพกับที่เกิดเหตุไง
เพราะว่าดูจากสภาพศพของลูกเนี่ยเหมือนกับถูกของแข็งตีเข้าศีรษะนะ
ผลชนสูตรของแพทย์เนี่ยระบุว่าลักษณะถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ
กระดูกคอแตกซี่โครงขวาหัก
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยไม่เจออาวุธในที่เกิดเหตุ
แต่ก็ในเมื่อจับผู้ต้องหาได้แล้ว

ก็ขอให้ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดกับผู้ต้องหาก็แล้วกัน